คุณผู้ชมด้านหลังนี้ก็ต้องมาไขคดีค่ะ
แฝดชายหญิงน้องตั๊กกับน้องติ๊กอายุสามขวบเท่านั้นเอง
น้องน่ะจมน้ำเสียชีวิตในสระน้ำ
แต่ทีนี้ระยะทางจากบ้านน้องเดินไปตรงสระน้ำสักประมาณสามร้อยเมตร
ทีนี้คนในครอบครัวของน้องก็เอ๊ะเด็กจะเดินไปเองได้ไหม

แล้วคุณแม่คุณพ่อทำใจไม่ได้กับความสูญเสียนี้ค่ะ
โอ้โห
เป็นช่วงบีบหัวใจเป็นช่วงที่ทำใจไม่ได้ค่ะ

พี่ตั๊กกับน้องติ๊กคือเป็นแฝดพี่แฝดน้องนะคะคนโตเนี่ยเป็นผู้ชาย
แล้วก็คนน้องเป็นผู้หญิงค่ะแฝดสามขวบ
ซึ่งไปเจอแฝดเป็นศพอยู่ในสระน้ำของเพื่อนบ้าน
อยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขัน
ทีนี้อยู่ห่างจากบ้านประมาณเกือบสามร้อยเมตร
แล้วย่าทวดของน้องเนี่ยย่าทวดก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือเมื่อเย็นวันจันทร์

ตั๊กกับน้องติ๊กกลับมาถึงปั๊บมาถึงบ้านตอนประมาณห้าโมงเย็น
ก็ย่าทวดก็ยังให้เด็กทั้งสองคนเล่นกองทรายอยู่หน้าบ้าน
สักแป๊บนึงเนี่ยทั้งสองคนหายตัวไป

หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอประสานผู้ใหญ่บ้าน
นำทีมอาสากู้ภัยนำชาวบ้านสองร้อยกว่าคนช่วยกันหา

หาทั้งในไร่สับปะรดไร่ขนุนไร่มะพร้าวในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
คิดดูนะคุณผู้ชมน้องกลับมาบ้านช่วงประมาณห้าโมงเย็น
แล้วก็พอเล่นกองทรายแล้วหายไปใช่ไหม
หาตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะจนถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง
ถึงมาเจอศพน้องเจอศพน้องติ๊กน่ะลอยอยู่ในสระน้ำ
สระน้ำนี้มันลึกสี่เมตร
เจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่าเจอศพน้องติ๊กแล้ว
ตั๊กแฝดพี่ก็น่าจะอยู่ในสระน้ำด้วย
ก็เลยงมค้นหากันนะคะจนประมาณห้าทุ่มกว่า
ก็เจอร่างของแฝดพี่คือน้องตั๊ก
คว่ำหน้าจมอยู่ในน้ำในน้ำตรงนั้นก็ลึกสามเมตร
ตรวจสอบไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ส่งศพไปโรงพยาบาลหัวหินให้แพทย์ชนสูตร
แล้วพ่อของน้องตั๊กและน้องติ๊กยังคาใจ
ทำไมลูกถึงไปเล่นตรงสระน้ำนี้

แล้วก็ไม่เคยเดินไกลขนาดนี้ด้วยค่ะ
ผมไม่กลัวเลยลูกสาวผมไม่กลัวไม่กลัวใครเลย เขาหายไปแบบนี้ไหมมีไหม เป็นครั้งแรกเลย ไม่มีครับ ครับถามว่าเต็มที่หายไป อยู่ท้ายไร่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็วิ่งกลับมา เขากลัวน้ำนะพวกนี้แต่ว่าถ้าเล่นน้ำในกระมังเขา
แล้วก็น้ำแบบฝนตกแอ่งเป็นขี้ของขี้โคนให้เขาเล่น
แต่ถ้าว่าเป็นสระเขาเขาไม่เข้าเขาไม่เข้าใกล้เลยนะ
แล้วแม่ก็บอกนะแม่ก็ติดใจสาเหตุการตายเหมือนกัน
ไม่เชื่อว่าตั๊กกับติ๊กจะเดินไปเอง

ทางทีมกู้ภัยบอกว่าดูเหมือนว่าลูกชายจะแขนหักด้วย
อันนี้เดี๋ยวแม่ต้องรอผลชนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนที่วัดไร่ใหม่สามัคคี
ครอบครัวเขาจัดเตรียมสถานที่จัดงานศพ

ครอบครัวย้ำบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่สิ้นสงสัย
ยังไงก็ยังไม่เผาศพแฝดทั้งคู่แน่นอน
แล้วย่าทวดก็ยืนยันว่าก่อนที่เด็กจะหายตัวไป

ทีนี้ถ้าเกิดในมุมความเชื่อนะ
ย่าทวดเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเนี่ยมีผีมาชวนเด็กเดินไป
แล้วก็พยายามจะเอาชีวิตเด็กไป

คนโบราณเขาจะเชื่อแบบนี้คุณผู้ชม
ฝาแฝดถ้าเกิดเป็นชายหญิงเกิดพร้อมกันไม่เกินปีนึง

คุณผู้ชมจะเคยเห็นใช่ไหมที่เราเคยนำเสนอข่าว
แต่งงานเป็นแฝดยังเล็กอยู่เลยค่ะ

ถ้าเกิดว่าไม่ทำพิธีเนี่ยเด็กจะอยู่กับครอบครัวได้ไม่นาน
คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนั้น
แล้วเนี่ยค่ะจริงทางครอบครัวก็ตั้งใจจะทำพิธีนะ
แต่ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาน้องก็สามขวบแล้ว
ลงพื้นที่ด้วยนะจำลองเหตุการณ์ตามเวลาจริงเลย
ตอนเย็นก็คือช่วงประมาณสักหกโมงกว่าหกโมงเย็นกว่าหกโมงสี่สิบ

ถ้าเกิดเด็กเดินไปเองเนี่ยจะใช้เวลาเดินประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีมาถึงสระน้ำ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องเดินไปหลังทุ่มนึงเนี่ย
หลงทิศแน่เลยเพราะมันมืดตึ๊บแล้วอะค่ะเวลานั้น
แล้วตำรวจต้องหาข่าวเชิงลึกต่อไปว่าสรุปแล้ว
ทั้งคู่เดินไปเองจริงใช่ไหมหรือว่ามีใครพาไปกันแน่
แต่แม้ในพื้นที่ตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้มีกล้องวงจรปิด
จับภาพเหตุการณ์ด้วยนะคะเดี๋ยวให้ตำรวจแกะรอยต่อค่ะ